ป้าเขียดกันบ้างดีกว่าอดีตนักแสดงอาวุโสนะคุณผู้ชมนะ
คือต้องบอกว่าป้าเขียดเนี่ยนะชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอีกค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เจอกับปัญหาหลายโรครุมราวนะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นหน้าเราจะร้องอ๋อเลยเพราะว่าผ่านหน้าจอโทรทัศน์มาแล้วหลายต่อหลายเรื่องนะคะ
แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยป้าเขียดก็เพิ่งจะเข้าผ่าตัดเนื่องจากเนื้องอกในช่องท้องค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะเพราะว่าป้าเขียดได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ซึ่งลูกชายของป้าเขียดเนี่ยได้ส่งภาพของคุณแม่มาให้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา
อัปเดตว่าตอนนี้คุณหมออนุญาตให้ป้าเขียดกลับไปรักษาตัวต่อที่บ้าน
แต่ยังต้องอยู่ที่โคราชก่อนยังไม่สามารถที่จะเดินทางไกลได้นะคะ

หลังจากนี้คุณหมอก็จะนัดไปฟังผลตรวจก้อนเนื้อที่เพิ่งจะผ่าตัดออกไปในวันที่เก้ามกราคมปีหน้า

เขียดมีโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะ
ทั้งเบาหวานเอ่ยความดันเอ่ย
ไขมันเส้นเลือดในสมองตีบด้วย

แต่ยังสามารถรับรู้ได้ปกติ
เพียงแค่สื่อสารออกมาไม่ได้ก็เท่านั้น
คือป้าเขียดเนี่ยที่เจอล่าสุดคือพูดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ซึ่งพี่บินบรือฤทธิ์แล้วก็พี่หนุ่มคงกระพันธ์

จากนี้นะคะก็ขอให้สุขภาพป้าเขียดของเรา

คุณผู้ชมค่ะใครที่อยากจะ

ส่งไปได้ที่เพจของพี่บินบรรลือฤทธิ์นะคะ